มาดูเรื่องของคุณป้าคำแงงจำได้ไหมที่ไปเอาเครื่องดื่มสมุนไพรใช่ไหม
ความจริงจะกินเพื่อรักษาอาการปวดจากเบาหวานปวดข้อเข่าปวดขา
แต่ว่าเซลล์หรือว่าพนักงานขายแนะนำ
เห็นตาคุณป้าเป็นต้อเนื้อหยอดตาด้วยสิหยอดตาด้วย
ท้ายที่สุดแล้วคุณป้าต้องให้คุณหมอผ่าตัดเอาลูกตาออกเพราะว่าตามันติดเชื้อนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าเนี่ยตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายเรียกพนักงานขายเครื่องดื่มสมุนไพรนี่แหละ

เมื่อเช้าวานนี้ค่ะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกวัชรพงศ์ฉุยฉาย
ผู้กำกับการสพเวลุวันอำเภอเมืองขอนแก่นลงพื้นที่นะคะ
ไปสอบถามคุณป้าแงงที่ใช้น้ำสมุนไพรมาหยอดตาตามคำแนะนำจนตาติดเชื้อ
ก็รู้ชื่อพนักงานขายแล้วชื่อว่านายจรรย์ไม่ทราบนามสกุล
เพราะว่านายจรรย์มาขายเครื่องดื่มแต่เขาเรียกไอ้สิ่งนี้ว่าเป็นยา
แล้วเรียกแทนตัวเองว่าเป็นอาจารย์ นี่แหละก็เลยทำให้ส่วนหนึ่ง
คุณป้าคำแงงก็เชื่อเพราะเขามีการอวดอ้างสรรพคุณ
บอกว่าหยอดตารักษาโรคต้อเนื้อได้ด้วยนะ
ใช้พร้อมกันกับการกินไปเลยจะได้แก้อาการปวดเมื่อย
ทีนี้ตำรวจก็เลยออกหมายเรียกค่ะให้นายจรรย์มาสอบปากคำตามขั้นตอน
ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อหาเนี่ยอันนี้จะต้องรอผลการพิสูจน์ก่อน
ตรวจพิสูจน์ก่อนหลังจากนั้นถึงจะแจ้งข้อหาได้
ตำรวจก็เลยส่งเครื่องดื่มขวดนี้ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์
ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าจริงแล้วมันสามารถเอามาหยอดตาได้ไหม
ขณะที่ทางด้านเพศรัชกรเชี่ยวชาญ นายเชิดชัยอริยานุชิตกุล
ซึ่งเป็นเพศรัชกรเชี่ยวชาญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าพอไปตรวจสอบผลิตภัณฑ์นี้แล้ว
ปรากฏว่าได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ผ่านการรับรองจากออยอันนี้ก็ถูกต้อง
ตั้งอยู่เลขที่ สิบหก หมู่ ยี่สิบสาม ถนนมะลิวันที่จังหวัดขอนแก่น
เป็นการอนุญาตให้ผลิตน้ำสมุนไพรเสริมอาหาร
ที่ไม่มีผลในการป้องกันหรือว่ารักษาโรคนะคะ
รวมถึงไม่อนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบอื่น
เช่นเอาไปหยอดลงในอวัยวะส่วนอื่นไม่ได้
เอามาใช้ได้แค่ดื่มเพื่อเสริมอาหารเท่านั้น
ที่ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไปโฆษณาไปอวดอ้างสรรพคุณ
ว่ามันใช้หยอดตาได้รักษาโรคต้อได้
อันนี้ไม่เป็นความจริงถือว่าเป็นความผิด
ซึ่งก็มีโทษตามกฎหมายนะคะ
ส่วนลูกสาวของคุณป้าคำแงงก็มาเปิดเผยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าพอแม่ผ่าตัดตาเสร็จแล้วเนี่ย
ทางครอบครัวก็พยายามนะคะที่จะติดต่อกับทางพนักงานขาย
ไปถามหาความรับผิดชอบก็ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้าง
วันหนึ่งค่ะพนักงานขายสองคนนี้เขามาที่บ้าน
แล้วนี่เป็นคลิปที่ลูกสาวถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิที่เทไปในดวงตานั่นน่ะเป็น
เป็นน้ำมาจากขวดเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยนะคะ

เพราะว่าพนักงานขายเขาต้องการพิสูจน์ว่าเนี่ย
มันใช้ได้จริงมันใส่ไปในตาได้จริง

แต่การที่เขาแสบเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ต้องค่อยเช็ดนะมันจะแสบแบบนี้แหละอะไรนะฮะ

เอามอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐานเลย

เพื่อให้พนักงานขายแล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์

ผู้ใหญ่บ้านทองภูลผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านโนนลาน
ก็ประกาศเสียงตามสายเลยคุณผู้ชม

บางทีลูกบ้านคนอื่นเขาก็จะเชื่อ

แล้วก็ไปหลง พ่อแม่พี่น้อง
ใครมาค้ามาขายอะไรให้เราเนี่ย
ดูให้ดีซะก่อนให้ลูกหลานดูให้หน่อย
ใช่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่า
มีข้อสงสัยหรือว่าเจ็บป่วยไปหาหมอดีกว่า
เพราะว่าสิ่งที่พนักงานแนะนำต่อให้พนักงานเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์เนี่ย
อาจจะทำให้เกิดอันตรายซ้ำรอยกรณีป้าคำแงงได้
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือมาดูแลเยียวยานางคำแงง
สูญเสียดวงตาในครั้งนี้ด้วยนะคะ